คุณผู้ชมฮะสองแม่ลูกเข้าแจ้งความหลังบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่รัฐทำร้ายร่างกายหน้าเขียวช้ำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าสาเหตุ ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอปฏิเสธไม่เป็นนกต่อเรื่องของยาเสพติดให้เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ดังนั้นเลยถูกเจ้าหน้าที่รัฐคนนี้เข้าทำร้าย
นางสาวสิริอำพรแล้วก็นางเพ็ญสิริอินเทศชาวตำบลดอนยออำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เข้าพบร้อยตำรวจเอกประครองชัยมูลพนักงานสอบสวนสพเมืองนครนายก
อ้างว่าถูกประหลัดอาวุโสคนหนึ่ง สั่งให้แฟนของนางเพ็ญสิริไปเป็นนกต่อขายยาบ้าให้
แต่วันนั้นแฟนไม่อยู่เธอก็บอกไปแฟนไม่อยู่และไม่รู้ว่าแฟนอยู่ที่ไหนเพราะขาดการติดต่อกัน
แต่ปรากฏว่าประหลัดอาวุโสคนนั้นโมโหครับ
ตบเข้ามาที่หน้าของเธอและนำโทรศัพท์คว่างใส่หน้าของเธออีกสองครั้ง
เธอได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเบ้าตาแล้วก็หน้าผากนะครับ
โดยผู้เสียหายทั้งสองคนเองบอกว่าได้ยอมรับว่าผิดจริงที่เสพยาเสพติด
แต่สิ่งที่รับไม่ได้คือการที่เจ้าหน้าที่คนนี้ทำร้ายร่างกายนะครับ
ปิดบัง ตบก่อน ตบก่อนไงหนูก็บอกหนูไม่ได้โกหกไม่ได้อยู่จริงๆเขาบอกแล้วเนี่ยสายกูโทรไปซื้อของมึงเนี่ยมึงมีของมึงเอายาไว้ไหนบอกไม่มี หนูไม่มียาก็ไม่มีตังก็ไม่มีตอนเนี้ยเขาบอกมึงโกหกเขาก็คว้างใส่โทรศัพท์ใส่มาสองที เนี่ยตรงเนี้ย พอเมื่อคืนนี้หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูทำให้แบบไปกับน้องโดนกับน้องสองคนไง
ก็เลยบอกว่าหนูคุยกันแล้วว่าจะทำให้อยู่แต่ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปถึงเขาได้ยังไง
เพราะเขามันแบบใหญ่ใช่ไหมล่ะอันตรายกับครอบครัวเราอะก็อธิบายเขาฟัง
เขาบอกแล้วเมื่อกี้มึงทำไมไม่พูดแบบนี้มึงจะได้ไม่เจ็บตัวบอกไม่ทันได้พูดอะไรเลย
ใบนำส่งผู้บาดเจ็บให้แพทย์ตรวจชนะสูตรนะครับ
บาดแผลตามร่างกายที่โรงพยาบาลนครนายก
เพื่อไว้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนก่อนที่จะมีการเชิญตัวผู้ถูกกล่าวหา
มาสอบสวนอีกครั้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือข้าราชการ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ